ดูด้านหลังบ้างค่ะจากน้ำมาถึงไฟ
ลุกเป็นไฟเวทีประกวดค่ะ

น้องอิงฟ้ากับ เวทีประกวดนี้อิงฟ้า ไหน
หนู น้อย เป็นเวทีประกวดหนูน้อยกล้วยไข่เมืองกำแพงค่ะอ๋อหนูน้อย
น้องเนี่ยได้รางวัลที่สอง
แล้วผู้ปกครองขึ้นไปปลดสายสะพาย

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร
องดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ รองผู้ว่าจะได้มอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ

มอบ รางวัล ให้กับผู้ ชนะ เลิศแล้ว เนี่ย อ๋อ ผิดด้าน ผิด ด้าน ค่ะ
ท่านก็จะได้กล่าวแสดงความดีใจยินดี
โอ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นอยู่กลางเวทีประกวดหนูน้อยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชร
นี่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการมอบรางวัลให้กับน้องอิงฟ้า
น้องอิงฟ้าอายุเจ็ดขวบ

ปรากฏว่าแม่ของน้องอิงฟ้าขึ้นมาบนเวที
แล้วปลดสายสะพายคืนถ้วยรางวัลให้กับคนที่มอบ
แล้วก็พาน้องอิงฟ้าลูกสาวลงจากเวทีเลย

แล้วอีกคนนึงเนี่ยคือน้องสินิต้าเฮกิล่าหรือว่าน้องกีว่า
สีชมพูเนี่ยค่ะตัวเล็กเนี่ย

แล้วเห็นน้องอิงฟ้าไหมน้องอิงฟ้ารองอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะใส่ชุดฟ้านะ

ใช่ค่ะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ

เพราะว่าแม่ของน้องอิงฟ้ากังขากับผลคะแนน อ๋อเหรอ

แม่ขอไปขอกรรมการดูคะแนน

แล้วถามว่าเพราะอะไรแม่ถึงกังขา
มันมีประเด็นเรื่องของการตอบคำถามค่ะ

ฟังทั้งสองคนเลยว่าน้องอิงฟ้าที่ได้ที่๒

ส่วนคนนี้น้องกีว่าห้าขวบที่ได้ที่หนึ่ง

มาดูคำถามของน้องกีว่าที่ได้ที่หนึ่งก่อนนะ
หนูน้อยเนี่ยห้าขวบเนี่ยคำถามคือถ้าเกิดว่ากีว่าลูกเห็นคนที่เขาติดเกมติดมือถือกีว่า
จะบอกเขาว่ายังไงลูกอากีว่า ถ้าเห็นคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์

หนูจะบอกเขาว่ายังไงดีคะ
ค่ะคุณผู้ชม ครับ ตอบดีมีข้อเท็จจริง แม้จะตอบ
แบบเด็กแต่ก็มีข้อเท็จจริง แต่ไม่แปลก
ตาลูกมันจะทำให้มีรังสีมีแสง
สีฟ้าเข้ามาบอกแบบนี้เด็กก็ไม่เข้าใจ
คนมองว่าเป็นกุศโลบายนะทำให้เด็กรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวตาบอด
เดี๋ยวตา ช้ำ เออ เดี๋ยวตา ช้ำเดี๋ยวไม่สวย เอออันนี้ฟังน้องกีว่าแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะให้ฟังอิงฟ้าว่าอิงฟ้าเนี่ยตอบคำถามว่ายังไง
ต้องบอกก่อนนะคำถามเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน ฟังเลยว่าตอบคำถามว่ายังไงค่ะ ฟังเลยได้ไหม
กล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีอะไรค่ะเชิญค่ะกล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีเหลืองค่ะ
มีพื้นที่ปลูกกล้วยไข่กว่า สองพันสองร้อยสิบสาม ไร่ I would like you to the festival of smile and happiness.
New normal, new way of journey เมืองคนเก่ง แหล่งกล้วยไข่
ก้าวไกลสู่ตลาดโลก ขอบคุณค่ะ ฟังการตอบคำถามของน้องกีว่าที่ได้ที่หนึ่งอายุห้าขวบ
กับน้องอิงฟ้าที่ได้ที่สองอายุเจ็ดขวบ เขาบอกนะ เออ ค่ะ คือคือทั้งสองคนนี้ คือมาแข่งรุ่นเดียวกัน
ห่างกันสองปี มาแข่งรุ่นเดียวกัน ใช่ คือเขาไม่ได้แบบเป็นแค่ระบุว่าเด็กหกขวบเท่านั้น
ถึงประกวดได้เขาจะมีช่วงอายุไงคุณผู้ชมแล้วเนี่ยเอาจริงสองปีของเด็กอะ
ความคิดความอ่านมันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ แล้วจริงๆที่ อิงฟ้าใช่ไหมคนนี้อิงฟ้า
ชายอิงฟ้าเสื้อสีฟ้า เออที่ตอบโอ้โหอะไรนะ
คนฟังก็ต้องอึ้งแหละ เพียงแต่ว่าคุณแม่ของอิงฟ้าอาจจะคล่องใจ
ทำไมลูกฉันได้ที่สองล่ะ ลูกฉันตอบคำถามดีมีคำศัพท์วิชาการ
มีภาษาอังกฤษด้วยนี่กรรมการนับคะแนนผิดหรือเปล่า
ขอดูคะแนนหน่อยได้ไหม นี่เราคุยกับคุณแม่นะโทรไปหาเลยครับ
แม่บอกว่าจริงคุณแม่พาลูกสาวมาประกวดตั้งแต่อุ้ย
ผ่านมาหลายเวทีค่ะประกวดแต่สี่ขวบอะค่ะ ครับ
มาหลายเวทีเอาแพ้บังชนะบังไม่เป็นไรแม่เคารพการตัดสินนะ
แต่ว่าครั้งนี้แม่คิดไว้แล้วล่ะลูกแม่น่าจะชนะ
แต่แม่ก็ไม่ได้บูลลี่เด็กที่เขาได้ที่หนึ่งนะแล้วพอผลมันออกมาแบบนี้
ก็เลยสงสัยเฉยเองว่านับคะแนนผิดหรือเปล่าไปโต๊ะกรรมการที่เขารวมคะแนนไง
กรรมการขอดูหน่อยได้ไหมคะ
แต่ว่ากรรมการไม่ยอมให้ดูแล้วแม่ยืนยันด้วย
แม่ไม่ได้โวยวายแม่ไม่ได้ด่าทออะไร
มีแต่ผู้จัดที่บอกว่าถ้าคุณแม่ทำแบบนี้นะปีหน้าจะไม่จัด
แล้วก็ให้ทหารมากันตัวคุณแม่ออกมา ลองฟังคุณแม่หน่อยค่ะโอ้เหรอ
เราก็เลยบอกว่าขอดูคะแนนดิก็คือเป็นใบที่กรรมการเขียนได้ไหมคะ
แม่พูดกันดีๆนะ ไม่มีการเสียงดัง ไม่มีการโวยวายอะไรๆทั้งสิ้น ครับ
เออแต่เขาอะโวยวายกลับหาเรา ว่า ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ให้ดูไม่ได้ แต่แค่อยากดูคะแนนทำไมให้ดูไม่
อืม เออแค่นั้นเองถ้าวันนั้นนะ
น้ำแข็งเวลาน้ำแข็งไปเป็นกรรมการเวทีเด็กต่างในใบคะแนนเนี่ย
เขาให้ดูไหมเขาก็ไม่ให้ดูใช่ไหม

เป็นพิธีกรวันเด็กมาแบบเป็นสิบปี
แล้วประกวดหนูน้อยสุขภาพดีแบบนี้ค่ะ
ปกติเวลาที่ให้มาเขาจะยื่นเป็นรายชื่อ

การรวบรวมคะแนนไปรวมหลังบ้าน

มันไม่ใช่มีแค่การตอบคำถามอย่างเดียว
แปลว่าเขาอาจจะดูเรื่องอื่นประกอบด้วยนะคะ

ทีนี้เมื่อกี้ฟังแม่น้องอิงฟ้าไปแล้วใช่ไหม

อยากให้ลูกสาวคือได้ไปลองเวทีเพราะว่าถามเขาแล้วนะ
คือถามกับลูกสาวว่าเนี่ยหนูอยากไปประกวดไหมลูก
น้องกีว่าบอกว่าหนูอยากแต่งตัวสวย
พอหนูอยากแต่งตัวสวยแม่ก็เลยพาไปไง
ไม่คิดด้วยว่าจะเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
แต่พอได้รางวัลก็ดีแล้วมันมีมันมีคำถามนึงว่า
พ่อแม่รู้จักกับกรรมการหรือเปล่า
แม่บอกว่าอุ๊ยไม่จริงเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้รู้จักกับกรรมการแต่ละคนเลย

ใครจะมาตรวจสอบเรื่องนี้มาตรวจสอบได้เลย
ไม่อยากให้น้องคนไหนนะเสียกำลังใจนะลูกนะ
เก่งทุกคนแหละในสายตาลุงเบิร์ตน้ำแข็งอาดอมนะ
เก่งทุกคนลูกเก็บประสบการณ์ไปนะครับ
เก็บประสบการณ์ไปแล้วก็ไปประกวดสู้กันอีก
อย่างเดียวนะที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องการ
คือฉันเห็นลูกฉันกล้าแสดงออกบนเวทีแค่นั้นเลย